ไปดูเรื่องนี้กันต่อคุณผู้ชมที่ชนบุรี
เป็นปัญหากันระหว่างวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
กับพ่อค้าขายลูกชิ้นทอดซึ่งขาพิการนะคะ
สองคนนี้ก็มีปัญหากันแต่ปรากฏว่า
ลูกชายของวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยไปรุมทำร้ายค่ะ
เอามีดไปแทงพ่อค้าขายลูกชิ้นทอดบาดเจ็บสาหัส

ตรงที่เกิดเหตุเลยแล้วที่นอนอยู่เนี่ย
ก็คือพ่อค้าขายลูกชิ้นทอดนอนอยู่รถพ่วงข้างของเขาเลย
นายพนมจิตจรค่ะขาพิการขาซ้ายพิการ
จมกองเลือดชายโครงซ้ายแล้วก็ขวาถูกมีดแทง

กู้ภัยต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่า

ผู้บาดเจ็บนะคะคือนายพนมเนี่ย
ก็มักจะมีปากเสียงกันกับนายวันเพ็ญ
หรือว่าในเด่นที่เป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
สองคนนี้ชอบมีปัญหากันเรื่องการจอดรถขายของนี่แหละ
ก่อนเกิดเหตุในเด่นพาลูกชายกับเพื่อน
ประมาณสี่ห้าคนไปรุมทำร้ายเขาแล้วหนึ่งในนั้นเอามีดกระหน่ำแทง
จนนายพนมเนี่ยล้มลงนะเพราะบาดเจ็บแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปค่ะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทีมข่าวก็เลยลงไปในจุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ไปพบกับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่เป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ ชื่อว่านายสมชายนะคะ
เล่าบอกว่านายพนมกับนายเด่นเนี่ยมีปากเสียงกันประจำนะคะก็วินก็อยู่ติดติดกันเนี่ยค่ะ
เวลาโดยเฉพาะเวลาเมาก็ชอบพูดแขวะกันไปแขวะกันมาสองคนนี้ก็มีปากเสียงกันตลอด
แต่ไม่ถึงขั้นกับเคยลงไม้ลงมือกันนะคะเอาไปดูกันหน่อยค่ะ
มีปัญหาทะเลาะกันเรื่องกินเหล้านะครับ คือเวลาพี่เด่นกินเหล้าแล้วทะเลาะกันหรือว่าไงฮะ
เขามาก็มาทะเลาะกัน มาทะเลาะกันใครใครเจ้าแขวะใครอะพี่
แขวะกันไปแขวะกันมา แขวะกันไปก็คือเป็นอย่างนี้มานานแล้วเหรอครับ นานครับ
เขามีปัญหากันเล็กน้อย อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ตำรวจก็ได้มานะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยตำรวจสภภูตาหลวงไปจับกลุ่มในเด่น และอีกคนหนึ่งก็คือในณัฐพงศ์นะคะ
เป็นลูกชายของในเด่น แล้วส่วนคนที่เอามีดไปแทงเขาบาดเจ็บเนี่ยตอนนี้หนีนะคะ ครับ
ชื่อว่านายเด็ดดวงปานคมเป็นน้องชายของนายเด่นค่ะก็คือเป็นเครือญาติกันน่ะนะคะ
เด่นบอกว่าเขากับผู้บาดเจ็บมีปัญหากันมากว่าปีแล้วค่ะเรื่องแย่งที่ขายของ
ก่อนเกิดเหตุนี้ก็มีปากเสียงกันรุนแรง แล้วนายพนมเนี่ยท้าต่อย ท้าต่อยกับเขาก็เลยเกิดการวางมวยกันขึ้น
พอแยกย้ายกันไม่คิดว่าลูกชายกับน้องชายจะตามมารุมทำร้ายนายพนม
ตอนนั้นเนี่ยตัวเองก็พยายามจะเข้าไปห้ามปรามเพราะเห็นว่าฝ่ายนายพนมเนี่ยถือขวาน
ก็เข้าไปแย่งจากมือมาได้แต่ว่าตอนนั้นน้องชายไปแย่งมีดพับจากมือของลูกชายแล้วไปแทงนายพนม
ก็ยอมรับว่าไม่ทราบจริงว่าตอนนี้น้องชายหนีไปอยู่ที่ไหนแต่ว่าก็อยากให้กลับมามอบตัวสู้คดีค่ะ
ลูกกับน้องมาทีหลัง เออลูกน้องมาทีหลังแล้วก็ไปนัวกันไปตีกันตอนพี่นั่งอยู่ที่ตู้
พี่มาเห็นอีกทีตอนที่มันไอ้พนมมันยื้อฝานมันถือฝานอยู่พี่ก็เลยย่องไปข้างหลัง
ไปแย่งขวาน ฟันหัวพี่ที่ว่าแทงเขาอะพี่ไม่รู้ อ๋อ

ที่แตกหักเพราะว่าที่อะทำไมมึงอยู่ตรงข้างตำรวจก็ดีอยู่แล้วทำไมมึงต้องย้ายไปตรงนั้น

ใช่มึงบอกว่ามึงขออบตขอตำรวจไว้แล้ว
แล้วตรงนั้นเราขอเซเว่นไว้ว่าข้างเสาไฟผม
คือพี่ขอไว้แล้วแต่เขาดันมาแย่งพี่ไป
ปัญหาข้อพิพาทที่นำไปสู่การบาดเจ็บ
ตอนนี้ตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันใช้อาวุธมีดทำร้ายผู้อื่นนะคะ
แล้วก็ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีค่ะ